แต่ว่าตอนนี้ยืนยันจากธีราทรเองด้วยแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยว่าเจ้าตัวพร้อมลงสนามนะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ
ก็เท่าที่เราสองคนบรรยายเกมที่อุ่นเครื่องกับคองโกนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพธีราทรเจ็บอยู่
แต่เราก็คาดการณ์กันอยู่แล้วว่าไม่น่าจะเจ็บหนักมาก
แต่ดูจากการพันน้ำแข็งประคบแล้วเนี่ย

กลัวว่าจะเจ็บหนักมากกว่านี้

สุดท้ายแล้วก็เป็นการประทะกันระหว่างนักเตะ
ตอนที่อยู่ในช่วงอบอุ่นร่างกายก่อนจะแข่ง

พอเห็นธีรทรซ้อมแบบนี้เนี่ยก็อุ่นใจสำหรับเรา

รวมถึงนักเตะที่ฮอตมาในช่วงหลังอย่างอสุปโชคที่ดีในสองเกมแรก

อย่างเกมการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับ
ฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เนี่ยธีราทรได้มีโอกาสซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันจากทีมงานสตาร์ฟโค้ชด้วย
ก็คือโยเฮชิรากิซึ่งเป็นสตาร์โค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ
ก็บอกว่าอาการบาดเจ็บตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
แล้วก็สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ

ก็ยังพร้อมที่จะเฝ้าดูอาการของทางธีรทรอย่างเต็มที่
แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ มีชื่อของธีราทรแน่นอน
จะลงแบบไหนตัวจริงหรือสำรองก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนนิชิโนเองเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่เบิร์ดฟาร์มาไว้กุญซือของทางสหรัฐอาหรับเอมิเร
เนี่ยก็ชนะไทยทั้งไปทั้งกลับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนนะครับ
เพราะว่าเรื่องของสถิติมันก็เป็นเรื่องของตัวเลข
แต่ว่าผลงานที่เจอกันก็ต้องวัดกันตรงนี้
แม้ว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับคือดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีมที่น่ากลัวในย่านนี้
นี่คือเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้เลยนะครับ ใช่คือเขาเน้นย้ำว่าไม่พร้อมที่จะเข้าเป็นอันดับที่สอง
ก็คือขอเป็นแชมป์กลุ่มแล้วเขามั่นใจด้วยว่าเจอไทยกับเวียดนามเนี่ยเขาเอาอยู่
กลุ่มนี้ผมว่าถ้าเข้าที่สองมุมมองเราสองคนผมไม่เห็นตรงกัน
แฟนบอลหลายท่านผมว่าถ้าเข้าที่สองกลุ่มนี้ผมว่าไม่น่าผ่าน
ใช่ครับเพราะว่าเวียดนามไทยมาเลเซียอินโดนีเซียมันมีโอกาสที่จะตัด แต้มกันได้ อ่า
คืออันดับสุดท้ายตอนนี้ถ้าเป็นนักขนาดนี้คือเป็นอินโด
คือเสียประตูเยอะจริงแต่ผมไปวัดแล้วกลุ่มอื่นเสียเยอะกว่านี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรารอดยากถ้าเราจะเข้าที่สองนั้นเนี่ยควรจะต้องแย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มนี่แหละครับ
อะก็ส่วนเรื่องของข้อมูลนะครับพูดถึงข้อมูลสักนิดนึงแล้วกันคุณวิรวิทย์ ครับ

ก็จะเอามาประชุมกับนักฟุตบอลในวันนี้นะครับ

ที่จะนำมาถ่ายทอดแล้วก็ปรับใช้แท็กติกของทีมชาติไทยครับ
แน่นอนว่าฟันมากไวท์อาจจะเคยคุมทีมชนะเรามาก็จริง
แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นผู้เล่นของเราก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่บ้าง
แน่นอนว่าตัวผมเองก็มาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ
ฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องลองมาพิสูจน์กันในวันแข่งขันจริงครับ
แต่ว่าที่เวียดนามเขาคึกคักกันมาก
เพราะว่าเกมที่เขาจะเปิดบ้านเจอไทยบัตรจำหน่ายแล้ว

รอบ สิบโมงบ่ายสามแล้วก็สี่ทุ่มตามภาพนะครับ ครับ
รอบที่ผ่านมาก็คือ สิบโมงกับบ่ายสามเนี่ยเต็มภายในหนึ่งนาที
สำหรับเกมนัดนี้เฉพาะที่ดวนทีมชาติไทยนะครับ
ยังเหลือรอบสุดท้ายคือตอนสี่ทุ่มก็คิดว่าคงจะไม่ต่างกันนะครับ
เป็นแมตช์ที่แฟนๆเวียดนามเขาก็รอคอยที่จะได้เชียร์ทีมของเขาในบ้านของตัวเองนี่แหละนะครับ
ส่วนแฟนชาวไทยที่สนใจจะไปเชียร์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
ว่าเราจะต้องไปจองกับเขาหรือว่าจองผ่านตัวแทน
แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีตัวแทนไทยนะครับที่เป็นคนที่จอง
แต่ว่าเราเนี่ยต้องดูว่าเราจะได้ในโซนไหนด้วยนะครับ
แล้วก็จำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องถามสมาคมอีกทีหนึ่ง
ครับใกล้ๆสมาคมน่าจะมีประกาศออกมานะครับ

แข่งขันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเป็นเกมสำคัญนะครับ
ระหว่างทีมชาติไทยกับสหรัฐอารับเอมิเรส
เกมนี้ถ้าไทยเก็บสามคะแนนนะครับโอกาสเข้ารอบมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย